ของขบวนการค้ายาเสพติดเขามีการปรับเปลี่ยนวิธีเป็นเรื่องของการขายตรงแล้วนะ

ให้วัยรุ่นมาสมัครเป็นสมาชิกขายตรง

แล้วที่สำคัญนะฮะคนที่โดนจับก็คือน้องชายของการอดีตภรรยาของคุณเสกโลโซ

ต้องนะฮะไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันคุณผู้ชม
เครือข่ายที่ว่าเนี่ยเขามีสมาชิกกว่า เก้าพัน คนนะครับ
ชุดสยบภัยรีตำรวจปรับรามยาเสพติดพร้อมกำลังคอมมันโด
กองปราบรามนำอาวุธครบมือพร้อมหมายสารบุกไปจับนายรุ่งโรธ
จิรัติการพันธ์ผู้ต้องหาตามหมายจับฐานฟอกเงินเกี่ยวกับยาเสพติดและอ้างยี่

จำหน่ายยางรถยนต์และอุปกรณ์ตกแต่งที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับ
ตามปฏิบัติการชายะสยบภัยรีหกสิบเอ็ดทับเจ็ด
ก่อนจะยึดทรัพย์ทั้งตัวโรงงานแล้วก็ทรัพย์สินภายในโรงงานทั้งหมดเลย
โดยผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติดบอกว่า
ตำรวจสืบทราบมาว่านายรุ่งโรธได้รับโอนเงินจากแก๊งมันทุกเม็ด

แก๊งมันทุกเม็ดนี่คือเป็นเครือขายยาเสพติด
ก่อนจะนำเงินไปฟอกผ่านธุรกิจที่เขาทำอยู่ที่เปิดโรงงานอยู่นี่แหละ
มีเงินหมุนเวียนในบัญชีปีละไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
เครือข่ายลักลอบจำหน่ายยาเสพติดผ่านโซเชียลมีเดีย
ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาขยายเครือข่ายไปแล้วกว่า สามสิบ จังหวัด

และเป็นเครือข่ายสมาชิกขายตรงด้วยนะคุณผู้ชม
ขณะที่นายมรุ่งโรธเองปฏิเสธนะบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งนี้เลย
ส่วนเงินกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทที่พบในบัญชีขอให้จะให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ส่วนในโกมีชื่อในโกขึ้นมาในโกเป็นหัวหน้าแก๊ง
หลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านหลังจากถูกออกหมายจับ
หลังจากนี้ตำรวจก็จะเข้าไปตรวจค้นบ้านพักของนายรุ่งโรธ
ที่บ้านหลังหนึ่งที่ย่านพุทธมนตรสายห้า

ซึ่งปฏิเสธว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ตำรวจก็ต้องให้เวลาแล้วก็ใช้เวลาในการเจรจา
จึงยอมเปิดบ้านให้เข้าไปตรวจค้น
นอกจากนี้ตำรวจปราบรามยาเสพติดได้บุกจับกลุ่มนายเด็ดอุดม
แสงสายทิมผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาจำหน่ายยาเสพติด
ที่ถนนประชามราชอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
หลังจากสารอาญาอนุมัติหมายจับเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมาครับ
ในความผิดฐานครอบครองแล้วก็ค้ายาเสพติด
ซึ่งเป็นการสืบสวนขยายผลหลังตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายหนึ่ง
แล้วก็ให้การซัดทอดว่าซื้อไอซ์มาจากนายเดชอุดม
และนายเดชอุดมก็เป็นน้องชายของคุณการหรือคุณวิพากรสุขพิมาย
คุณการก็คือเป็นอดีตภรรยาของคุณเสกโลโซนั่นเอง
ก็ต้องขยายผลกันต่อไปว่าเครือข่ายทั้งหมดนั้นมีความเกี่ยวข้องอย่างไร
รวมทั้งเรื่องของคนใกล้ชิดต่างด้วยนะครับ